มาดูเรื่องนี้ต่อคุณผู้ชมค่ะเรื่องของการขับป่วนบนถนน
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่ว่าไม่ใช่จะไม่มีโทษนะคะ
ถ้าจำกันได้เนี่ยนะคะผู้ชายที่ขับรถคันนี้นะคะ
ฟอร์ดสีน้ำเงินเขาเรียกว่าฟอร์ดสีน้ำเงินในตำนาน
ที่เขาพูดกันว่าคันเดียวเฉียวทั้งอำเภอที่มีการโพสต์แล้วแชร์กันไปเยอะจริงนะคะ
ฟอร์ดคันนี้เนี่ยปรากฏว่าตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ทำไมถึงต้องตามรวบตัวเพราะว่าโอ้โหมันสร้างความหวาดกลัวค่ะ
ให้กับเพื่อนร่วมทางดูสิฮะขับเลี้ยวไปเลี้ยวมา
เลื้อยเป็นงูนะคะบนทางหลวงสายสามสิบสามถนนสุวรรณสอนที่อรัญญประเทศสระแก้ว
คือไม่สนใจว่าชาวบ้านเขาจะรู้สึกยังไงคนใช้รถใช้ถนนจะรู้สึกยังไง
แล้วคลิปนี้ถ้าจำได้นะโอ้โหโลกโซเชียลวิจารณ์กันสนั่นเลยตลอดสี่วันนะคะ
นี่เป็นภาพเมื่อสิบแปดกันยายนที่ผ่านมาพันตำรวจเอกอาวัฒน์พิบูลสวัสดิ์ค่ะ
ภูมิกับสภอรัญญประเทศไม่ได้หยุดตามนะคะตามต่อตรวจสอบจนทราบว่าคนขับฟอร์ดคันนี้คือ
นายวิชัยวิพลกุลอายุหกสิบแปดปีค่ะเป็นชาวอรัญญประเทศนี่แหละ
คนในพื้นที่เขารู้จักกันดีนี่คือเฮียตีขายเหล็กนะคะ
ก็รวบรวมข้อมูลภาพคลิปต่างหลักฐานแล้วเรียกเฮียตีเนี่ย
เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมพอมาพบตำรวจก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริง
ก็ยึดรถค่ะแล้วก็นำตัวส่งฟ้องศาลโดนไปสองข้อหาค่ะ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยของผู้อื่นนะคะ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือขับรถประมาทหวัดเสียวนะคะเนี่ยค่ะ
โลกโซเชียลพอรู้ว่าจับได้แล้วก็คอมเมนต์ต่างนานา
แต่ว่าก็จะมีในมุมหนึ่งก็คือโล่งใจที่ จับได้สักทีนะคะ
ไม่อย่างนั้นก็คนที่เขาใช้รถใช้ถนนก็ไม่สบายใจเจอแบบนี้นะคะ